ทีนี้พูดถึงรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขคุณสาธิตใช่ไหมคะ

คือตอนนี้ลงพื้นที่ไป
แล้วก็ไปประชุมหารือกับผู้บริหารของทางจังหวัด
ก็ได้ข้อสรุปมามากมายไม่ว่าจะเป็นแนวทางในการที่
จะป้องกันดูแลคนในพื้นที่
รวมไปถึงการสนับสนุนการท่องเที่ยวระยองด้วย

การประชุมสัมมนาของแต่ละกรมกองของกระทรวงสาธารณสุข

แล้วก็ยังมีความร่วมมือจากภาคเอกชนด้วยนะคะ
ซึ่งข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ
ทางด้านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง

นามสกุลเดียวกับคุณตีสาธิตนะ

เป็นพี่ชายคุณปียะเป็นพี่ชายคุณสาธิต
ค่ะท่านก็ลงพื้นที่ไปดูบรรยากาศในห้างแฟชั่นระยอง
เพราะก็เป็นห่วงเป็นใยแหละกลัวว่าจะไม่มีคนมาเที่ยวระยอง
แต่ท่านบอกว่าจากการตรวจร่างกายชาวระยอง
แล้วก็ผู้ที่ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดระยอง
เมื่อช่วงวันที่แปดถึงสิบกรกฎาคมแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่า สามพัน คนที่ตรวจไม่พบเชื้อนะคะ
ก็ยังคงเป็นบรรยากาศที่เรียกได้ว่ามีผู้คนมาเดินแหละ
ส่วนร้านสตาร์บัคเนี่ยร้านกาแฟดังก็มีคนมาต่อแถว
เมื่อกี้ที่เห็นไปเนี่ยก็มีมายาวนานเลยนะคะ
ส่วนตอนแรกที่บอกว่า
เหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดระยองคนก็เริ่มกังวลอุ๊ย
มันจะต้องมีการล็อกดาวน์เป็นครั้งที่สองหรือเปล่า
มันจะต้องมีการปิดเมืองหรือไม่อย่างไร

แต่ตอนนี้ท่านบอกว่ามีการดูแลมาตรการเข้มข้น
แล้วก็ตรวจผู้ที่มีความเสี่ยงเนี่ย

ก็น่าจะเป็นข่าวดีหรือว่าเป็นกำลังใจให้กับชาวระยองด้วย

ประกาศเลยว่า ให้ผู้ที่มาเที่ยวระยองเนี่ยมาได้เลย ครับ
ถ้ามาแล้วเกิดติดโควิดเนี่ยมอบเงินหนึ่งแสนบาททันที
อย่างนี้สงสัยไม่ได้มอบแล้วมั้ง
น่ะสินะก็ถือว่าเป็นการสนับสนุน
แต่ว่าขณะที่เพจหมอตีสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขของเราเนี่ย
ก็ออกมาขอโทษประชาชนเหมือนกันนะ
คือจับมือกับผู้ว่าระยองขอโทษประชาชน
แล้วก็บอกถึงแนวทางมาตรการให้ความมั่นใจนะคะว่าปลอดภัยอย่างแน่นอน
ก็จะกระตุ้นพื้นที่ระยองกันอีกครั้งนะฮะ
โดยเริ่มจากกรมกองของกระทรวงก่อน
ใช่นี่ช่วงสัปดาห์หน้าวันหยุดยาว
ใครที่แบบว่าอาจจะยกเลิกโรงแรมไปแล้ว
โทรกลับไปยังทันนะอยากให้คนไปเที่ยวเยอะ

ไปอย่างมั่นใจได้
แต่ก็ต้องดูแลความปลอดภัยของตัวเองด้วยเหมือนกัน